คุณผู้ชมที่เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา
ที่อาจจะมีทุนทรัพย์หรือกระเป๋า
อาจจะไม่พองโตด้วยทรัพย์สินเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ว่าอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนที่สเปคดี

ว่าสมาร์ทโฟนราคาแพงเท่านั้นหรือเปล่า

ก็ผลิตราคาสมาร์ทโฟนที่มีราคาที่เบาเหมาะสม
แต่สเปคสูงเทียบเท่ากับระดับไฮเอ็นด้วย

ถ้าคุณจะซื้อคุณตรวจสอบเครื่อง
แล้วก็ดูสเปคที่เหมาะสมกับเราซะหน่อยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้กับเรื่องของสมาร์ทโฟนราคาเบา
จากคุณจิรภาสุริสุขกันครับ
ฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือกลายเป็นฟังก์ชันหลัก
ที่หลายแบรนด์สมาร์ทโฟนพัฒนามาใส่ไว้ในสมาร์ทโฟน
ที่มีทั้งสแกนที่หน้าโฮมด้านหน้าของตัวเครื่อง
หรือใช้นิ้วแตะที่ด้านหลังของตัวเครื่อง
สามารถเข้าถึงฟังก์ชันการใช้งานต่าง
ภายในเวลาไม่กี่วินาทีค่ะ
โดยสมาร์ทโฟนเหล่านี้จะมีราคาตั้งแต่ สี่พัน บาทขึ้นไป
ถือเป็นหนึ่งในทางเลือกที่นักเรียนนักศึกษา
กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ต้อนรับเปิดเทอมนั้น
สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ในราคาไม่แพงค่ะ
การที่หลายแบรนด์นำฟังก์ชันนี้มาพัฒนา
ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย
ในการเข้าถึงข้อมูลภายในตัวเครื่อง

สมัยนี้เนี่ยเราเมื่อก่อนเรารูปรูปส่วนตัวเรา

แต่แบบมันเป็นความรูปครอบครัวรูปลูกรูปแฟนเราอย่างนี้
ไม่อยากให้มันหายไปเป็นเรื่องความปลอดภัย

ส่วนการออกแบบที่ทันสมัยและหน้าจอที่มีขนาด สี่ นิ้วขึ้นไป

ที่นิยมใช้งานโซเชียลมีเดียที่มีหน้าจอขนาดใหญ่
ทำให้หลายแบรนด์อัพสเปคให้มีความแรง
ส่งผลให้ตัวเครื่องนั้นมีความเสถียร
ในการใช้งานต่างๆได้มากเลยค่ะ
หนึ่งในฟังก์ชันการเลือกซื้อสมาร์ทโฟน
ที่ยังได้รับความนิยมนั่นก็คือฟังก์ชันของการถ่ายภาพ
การถ่ายภาพให้สามารถแต่งรูปได้ขณะถ่ายภาพโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแอปพลิเคชันค่ะ จึงเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่
ทำให้ได้รูปสวยโดนใจพร้อมแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ทันทีค่ะ
นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญในเรื่องของความละเอียดของกล้องหน้าและกล้องหลัง
กลายเป็นคุณสมบัติที่แบรนด์ต่างหันมาพัฒนา
โดยมีราคาตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป
ทำให้นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการสมาร์ทโฟนสเปคแรง
ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาสบายกระเป๋าค่ะ
ผู้จัดงานยังย้ำว่าก่อนตัดสินใจเลือกซื้อสมาร์ทโฟน
ควรลองเล่นลองทดสอบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของตัวเครื่องอย่างละเอียด
เพื่อให้ได้การใช้งานที่เหมาะสมกับความต้องการ
รวมถึงตรวจสอบสิทธิประโยชน์ต่างทั้งส่วนลดของแถม
เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการซื้อค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน